ป่วยที่แท้จริงให้ทราบค่ะซึ่งพี่บอลเชิญยิ้มก็เป็นตัวแทนนะคะ
ประกาศเลยว่าตลกรุ่นพี่ป่วยเป็นมะเร็งปอดค่ะ
แต่ขอไม่ระบุนะคะว่าตอนนี้ป่วยอยู่ในระยะไหน
สำหรับเรื่องของแนวทางการรักษาก็ต้องเร่งฟื้นฟูร่างกาย
เพื่อให้สามารถรักษาด้วยการฉายแสงหรือว่าให้คีโมได้ค่ะ
ซึ่งพี่บอลก็ได้ต่อสายไปหาพี่โรเบิร์ตนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยประกาศเลยว่ากำลังใจตอนนี้ดีมากค่ะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนที่ส่งกำลังใจมาให้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
รวมไปถึงขอบคุณเพื่อนนักแสดงตลกที่ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งกันค่ะ
แต่ละเดือนถามว่า เอ่
ตกก็เป็นแสนนะ เป็นแสนนะที่พี่โรเบิร์ตได้อยู่ตอนนี้นะครับ
เพราะสาม สามรายการที่ที่ที่ที่เราเนี่ย ดูแลกัน
ไม่ใช่เฉพาะพี่โรเบิร์ตที่เราจะดูแลที่นั่งอยู่ตรงนี้
ถามว่าเราได้คุยกันแล้วว่าถ้าใครวันหนึ่งใครเป็นอะไรไป
เราดูแลกันหมด เราดูแลกันหมด เพราะมันคือครอบครัว
ฟื้นฟู ฟื้นฟู ฟื้นฟูสู้กับมัน
แล้วก็เอาร่างกายเนี่ยเพื่อไป ไปฉายแสงไปคีโมให้ได้
ขอบคุณครับที่ยังติดตามผลงานของพวกเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ผมก็ขอพักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปก็เจอผลงานกับพวกเราอีกนะฮะ พี่เบิร์ดคะ แล้วก็
ครับพี่ ยังไหวอยู่ครับยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไม่ไหว
สู้ไหม สู้ครับ รู้สึกดีจนเราแบบกลายเป็นเราเกรงใจเลย อ่า
อย่าออกไปช่วยเขาทำงานอย่าออกไปช่วยเขาถ่ายรายการ เพราะว่าเขาจ่ายเราเหมือนเดิมทุกอย่างตั๊ก
ก็จะโทรหา แม่ก็ฝากบอกกับบอลมา ว่าไม่ทิ้ง แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณจริงๆกำลังใจมันดี
พี่โหน่งนะคะที่ส่งกำลังใจรวมไปถึงพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่แจ๊คแฟนฉัน
ก็ส่งกำลังใจกันเยอะค่ะคือไม่ใช่แค่วงการตลกนะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่โรเบิร์ตสายควันคือพี่โรเบิร์ตอยู่วงการนี้มานาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนพ้องในพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ย
หลากหลายรุ่นหลากหลายสาขาอาชีพเลยเนี่ยส่งกำลังใจให้เยอะเลย
รวมไปถึงแฟนด้วยนะคะเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนที่ตลก
แล้วก็อารมณ์ดีสร้างสรรค์ผลงานตลกหน้าจอเนี่ยได้อยู่หมัดจริงคุณผู้ชม
ปีนี้พี่แกอายุห้าสิบสี่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นตัวเองค่อนข้างนานหน่อย
เป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตได้กลับมาฮากันอีกครั้งนะคะ